เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
ใช่ค่ะป้าปูผู้เป็นทุกอย่างให้น้องมะลิท่าเนี้ยมะลิขี่คอมาตั้งแต่เด็กจนโต
โอ้โห ตัวเท่านี้หนูก็ยังอยากจะสิงป้าปูเหมือนเดิมค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยฉันก็แค่คนหนึ่ง โถโถโถโถ
จะกี่ทีกี่ปีหนูคนนี้ก็ยังเป็นเด็กของป้าปูเสมอค่ะคุณแม่
เออว่าแต่ป้าปูจะคอเคล็ดก่อนไหมคะมะลิกา
บีบมือเป็นกำลังใจให้ป้าปูสู้ๆนะคะฮารือ
เจาะแจ๊ริมจอ